อย่างพี่นี่เล่นกับหมาบ่อยหรือเปล่าคะ
เอ้าทำไมรู้ว่าพี่เล่นกับหมาบ่อย
ก็ดูหน้าดิเป็นรอยเล็บตีนหมาเต็มไปหมดเลยอะ

ผู้ชายผู้ชายไลน์มาว่าไง
หนูอ่านไม่ออกอะพี่
โธ่ หนูล้อเล่น

ฮะ พี่ดาวขำมินรับรักหนูแล้ว

เอ้ยเอ้ยทำไงดีหนูไปบนไว้ด้วยอะ

ที่แบบนี้ป่ะเนี่ย ฮะเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ผู้ชายที่หนูรักหนูชอบนี่คือ

ผู้ชายฟันเหยินได้ไปเป็นแฟน

คุณเมมได้ พี่หนูไปบนไว้อะพี่พอจะมีรูปปั้นถูกๆให้หนูป้ารูปปั้นแก้บนน่ะ

ไม่แก้บนโดนเจ้าพ่อหักคอจิ้มน้ำพริกนะ

บนไว้เดี๋ยวมันจะไม่หมดสินบาทจะไม่ขาดสินบน

มันต้องให้รู้แล้วรู้รอดต้องไปแก้ซะ
เอาเอาไหนๆก็มาถึงนี่แล้ว

ถ้าน้องต้องการจะแก้บนแล้วก็
ไม่ต้องใช้เงินเยอะมากมาย
เพราะนี่เป็นรูปปั้นควาย

เวลาพูดควายมองมาที่รูปปั้น
เนี่ยหนึ่งคู่ราคาถูกมาก

ของน้าถูกกว่านี่รูปปั้นไก่

เขาสนใจของฉันอยู่ของฉันถูกกว่า
อันนี้ตัวเงินตัวทองด้วยเห็นไหมนี่

นี่

ม้าลายหนึ่งคู่ราคาไม่แพงด้วยน้องเมย์

ม้าลายถูกกว่า ไก่ถูกกว่า

ของ พี่ ย หุบปาก ตกลงของใครถูกกว่ากันเนี่ย ไก่ถูกอุ้ยหุบปาก อ้าว เอาเออ

ราคาถูก ที่สุด ถูกที่สุดปั๊บปั๊บปั๊บ

อยากแก้บนเหมือนกันค่ะ

ตาไว้สำหรับแก้บนทั้งสามแบบ ค่ะ ครับผม

ปลอดภัยครับผมจากการขับรถ
เพราะม้าลายเนี่ยเป็นสัญลักษณ์ของความปลอดภัยบนท้องถนน
นี่ไงรูปปั้นฐานเงินฐานไก่
ราคาถูกที่สุด อะไรนะฐานเงินฐานไก่ ฐานเงินฐานทอง ใช่ถูกที่สุด เออฐานเงินฐานไก่เงินไก่ทอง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

ข้อที่สองของคุณค่ะมูลค่า สี่พัน บาท
ตุ๊กตาแก้บนทั้งสามชนิดสามแบบนี้
แบบไหนราคาถูกที่สุดคะสองหนุ่ม
จริงๆ ตรงนี้อ่ามีม้าลายหนึ่งคู่ครับ

ครับ เออ เหมือนจะมีควายอยู่สองคู่ครับ

ตัวช่วยตัวสุดท้ายของคุณคือตอบได้สองครั้ง
คุณจะตอบว่ารูปปั้นแก้บนชนิดไหนราคาถูกที่สุดสองครั้งค่ะมา
เอาที่เราแบบว่า เห็น บ่อยๆมาก ที่สุดดีกว่า ม้าลายครับ แล้วก็ไก่ครับ มั่นใจ อ่า เห็นบ่อย ม้าลาย และม้าลายและไก่ งั้นพี่เป๊กจะเฉลยม้าลายค่ะ และรูปปั้นแกๆครับ

ม้าลายหนึ่งคู่ราคาอยู่ที่
ว้าว อันที่สองค่ะ ไก่กุ๊กกุ๊กชิคเก้นกักกัก นี่ ครับ
รูปปั้นแก้บนรูปไก่หนึ่งคู่ค่ะราคาอยู่ที่
เอาล่ะและรูปปั้นแก้บ
ส่วนควายต้องแพงกว่าหนึ่งร้อยสี่สิบเก้าบาท ถ้ารูปปั้นควายไม่แพงกว่าหนึ่งร้อยสี่สิบเก้าบาท เราตรงนี้จะมีควายเพิ่มมา
เพราะฉะนั้น
ราคาอยู่ที่ สองร้อย
รูปปั้นแก้บนไก่ราคาถูกที่สุดครับ
คุณตัวช่วยหมดแล้วแต่คุณก็ผ่านข้อที่สองมาได้ค่ะ

คือของชิ้นไหนราคาถูกที่สุด

ยังยังยัง ยังยังไม่ ยังอะไร อะยังอะไรฮะ
ช่วยกันเข็นอีก

บอกมานี่ไง เออ นี่

ปกตินิวแซนกับอาร์ตี้นี่ขนเยอะไหม
ขนเยอะไหมอ่าส่วนใหญ่จะเป็นขนกลางคืนครับ
เวลาบ้านใครปิดไว้เราก็แงะ ใช่
ทำไมเราเป็นมิตรขนาดนั้นน่ะ อ่าเป็นมิตรแบบ ดู
ภาพนี่แหละ มิจฉาชีพมิจฉาชีพ แก๊งป่วนเอาอะไรออกมาถึงถามกันเรื่องขนแต่ดูดูแล้วช่วงหน้ามีฮาแน่นอนใครที่ดูรายการแก๊งป่วนด้วนราคาอยู่ตอนนี้ก็หยิบโทรศัพท์
มือถือหรือกล้องถ่ายรูปของคุณถ่ายรูปของตัวท่านเองกับ
รายการแกงป่วนด้วนราคาบนหน้าจอไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง หรือใครที่ดูย้อนหลังก็ถ่ายรูปตัวคุณเองกับ
หน้าจอแท็บเล็ตแล้วรอฟังคำถามท้ายรายการและเข้ามาร่วมสนุกกันได้
ใน เฟซบุ๊กแกงป่วนด้วนราคาเรามีรางวัลแจกทุกวันที่รายการ